ระวังนอกจากขับรถให้ระมัดระวังแล้วระวังโจรขโมยล่ะค่ะ
เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาที่ไหนเมื่อไหร่
แต่กรณีนี้ที่จังหวัดชนบุรีเนี่ยโจรมาขโมยผ้าในถังเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ
แล้วก็มากลางดึกคุณผู้ชมหญิงสาวที่เธอเอาผ้ามาซักเนี่ยก็หวาดภาวะ
กลัวจะเป็นอันตรายก็เลยทำให้คนแถวนั้นเขากลัวกันไปหมดเลยค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมภาพวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน
มาแล้วค่ะผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์มาจอดบริเวณหน้าพักแห่งหนึ่ง
บนถนนสายเทศบาลพัฒนาอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
จากนั้นก็มาที่เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเปิดเอาผ้าที่อยู่ในเครื่อง เอาออกไปเลย เฮ้ย

ใช่คือถ้าไม่บอกก่อนเนี่ยเราก็จะไม่รู้นะว่าเขาเป็นเจ้าของผ้าหรือว่าเป็นขโมยถูกไหม

แต่เราตรวจสอบแล้วนี่ไม่ใช่เจ้าของผ้า นะคะเพราะว่าเจ้าของตัวจริงก็คือคุณผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาผ้ามาซักนะคะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าตอนที่จะมาเอาผ้าตัวเองเนี่ยกลับหายไปเฮ้ยผ้าฉันหย่อนเข้าไปในตู้นี้มันหายไปไหน

ก็งงอะสิคะก็เลยได้มีการไปหาสอบถามเจ้าตัวนี้นะคะคือนางสาวมัชลิกาผิวผ่องอายุยี่สิบสี่ปี
เธอบอกว่าได้นำชุดชั้นในและชุดทำงานทั้งหมดสี่ชุดมาซักทิ้งเอาไว้จากนั้นก็ออกไปทำธุระ
พอกลับมาปรากฏว่ามันหายไปหมดเลย

ตอนแรกก็แอบคิดในทางที่ดีว่าเอออาจจะมีคนบังเอิญหยิบผิดไป
แต่ก็ไม่สบายใจเลยไปขอกล้องวงจรปิดดูเท่านั้นแหละชัดเจนเลยค่ะเห็นตามภาพที่เราได้ชมกันไปเมื่อสักครู่
น้องผู้เสียหายบอกว่าตอนนี้เดือดร้อนมากนะเพราะว่ามันคือชุดทำงาน

คิดเป็นมูลค่าเงินก็หนึ่งพันหกร้อยบาท

แล้วตอนนี้ก็ไปแจ้งกับตำรวจเอาไว้แล้วก็หวังว่าจะจับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้เร็วนี้ล่ะ

ทีนี้ไปถามเจ้าของหอพักนะคะก็บอกว่ามีการดูแลหอพักเป็นอย่างดีติดกล้องวงจรปิดครบไฟสว่างทุกที่

เลยอะไม่คิดว่าขโมยจะกล้าขนาดนี้นะ
ถูกต้องแล้วทุกวันนะเจ้าของหอพักบอกว่าก็มีการลงมาดูความเรียบร้อยในช่วงกลางคืนด้วยลงมาเวียนดูเวียนดูก็ไม่คิดว่ามีโจรจะมาทำแบบนี้ค่ะ
ก็ฝากเป่าประกาศไปผ่านทางรายการตลอดข่าวแล้วกัน ว่าถ้าผู้ก่อเหตุทราบดูอยู่เนี่ย ขอร้องอย่าไปทำแบบนี้อีกเลย นะคะเพราะคนอื่นเขาเดือดร้อน อืม อา เออๆค่ะ อา
ผู้หญิงที่เขาพักที่หอพักแห่งนี้เขาก็กลัวกันหมดดึกดึกดื่นดื่นก็ไม่กล้าจะมาซักผ้าแล้ว อะนะคะกลัวจะหายบ้างละหรือกลัวจะโจรจะเจอโจรผู้ร้ายบ้างละนะคะเรื่องนี้ก็คงจะต้องฝากนะคะฝากหลายส่วนแหละในการช่วยดูแลกันด้วยนะคะเนาะอืมอืม ครับ

น่าสนใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวนี้กันต่อนะยังไงก็ฝากเจ้าหน้าที่กันด้วยนะคะ